เรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภควันนี้หนึ่งมิถุนายนใช่ไหม นี่พาเรทขึ้นกันเยอะแยะไปหมดขึ้นล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานก็มีนะ ค่ะ
หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างส่งข้อความมาคุยกันหน่อย
ไลน์ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ ราคาน้ำมันก่อนล่าสุดวันนี้ขยับขึ้นนะฮะ
คนใช้รถนี่โอ้โห บ่นกันแบบ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
โอ้โห คือเมื่อวานมิ้วเห็นคนแบบต่อแถว แบบเติมน้ำมันแถวไทยรัฐ มันก็ต้องเติมอะ ใช่
ถนนวิภาวดีรังสิตพี่อุ๋ยมิ้วก็งงทำไมรถติดขนาดนั้นคือคนรอเข้าปั๊มไปเติมน้ำมันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืน
เพราะวันนี้จะขยับราคาขึ้นเมื่อวานผมก็เหมือนกันเสร็จจากไทยรัฐนิวโชว์โอ้โหขับกลับบ้านเนี่ยทุบปั๊ม
ใช่ นี่เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะดีเซลวันนี้ปรับขึ้นลิตรละหนึ่งบาทนะฮะ
ส่งผลให้ราคาน้ำมันดีเซลไปอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสาม บาทแล้วนะครับ กลุ่มเบนซินนี่หนักเลย
ปรับขึ้นแปดสิบสตางค์ต่อลิตรวันนี้เนี่ยโอ้โหตกแล้วเบนซินเนี่ย
ลิตรละห้าสิบสองบาทนะฮะ ห้าสิบสองจุดศูนย์หกนะฮะ
ค่าโดยสารเรือข้ามฝากนี่กรมเจ้าท่าบอกอั้นไม่ไหวเหมือนกัน
ขอปรับขึ้นราคาค่าโดยสารเรือข้ามฟากท่าละห้าสิบสตางค์มีอยู่แปดท่า
อ่าท่านผู้ชมฮะใครขึ้นท่าไหนอย่างไรเนี่ย
มีผลแล้วนะครับตามหน้าจอเลยนะ ขึ้นท่าละห้าสิบสตางค์นี่นะฮะ
เป็นสี่บาทต่อเที่ยวแล้วอะค่ะขณะเดียวกันของใช้ในครัวเรือน
อันนี้จำเป็นนะฮะก๊าซหุงต้มนี่ก็ปรับราคาขึ้นเป็นรอบที่สาม
ที่เขาบอกเป็นขั้นบันไดของเขานะครับขยับเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาท
เท่ากับว่าถังบรรจุขนาดสิบห้ากิโลกรัมก็ขึ้นสิบห้าบาทต่อถัง อืม
โอ้โหนี่ฮะเห็นบอกหลายที่พ่อค้าแม่ค้าต้องไปหาเตาถ่านมาใช้ก็มีนะ
เตาถ่านตอนนี้เตาอ้างโล่เตาดินเผาเนี่ยขายดิบขายดีเลยอะ
ใช้แทนเตาแก๊สแล้วน้ำมันปาล์มตอนนี้ก็ขึ้นนะครับ
ขวดละเจ็ดสิบบาทนะฮะ ปลากระป๋องซอสหอยนังรมข้าวสารทยอยขึ้นมาหมดแล้ว
ตามหน้าจอ คุณเข็มมาสอนไม่มีลูกศรสีเขียวลงบ้างเหรอ
ถ้าจะหาลูกศรสีเขียวลงนี่ยากมากเลยพี่อุ๋ย โอ้โหดูสิเนี่ย
สบู่ครีมอาบน้ำน้ำจิ้มไก่ ขึ้นหมดเลยฮะ ทุกอย่างอะ
สินค้าเกษตรนะ นี่ผักเนี่ยต้นหอม ราคาตอนนี้ไปไกลมาก
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะพริกจินดาเนี่ยฮะ
วันเดียววันนี้เนี่ยปรับขึ้นสี่สิบห้าบาท โลละร้อยยี่สิบแล้ว อุ้ย
นี่เห็นไหมหอมดงหอมแดงก็ขึ้น น้ำอัดลมเนี่ยมีข่าวว่า
ยี่ห้อดังอย่างเปปซี่นี่เขามีข่าวว่าจะขึ้นนะฮะ
แต่ว่ากรมการค้าภายในบอกว่าตอนนี้น้ำอัดลมยังไม่ให้ขึ้นนะฮะ
นอนว่าทุกคนก็บ่นแล้วฮะไม่รู้จะทำยังไงกัน
เราไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดดินแดงนะฮะ
คุณเนติชาวเนี่ยลงพื้นที่ไปนะครับคือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ต้องปรับตัวก่อน
ค่ะ ปรับตัวด้วยการพยายามพยุงราคาก่อนเพื่อให้รอดกันทุกฝ่ายยังปรับขึ้นราคาไม่ได้นะ
คือคนซื้อเองเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ของมันแบบแพงขนาดนี้เนี่ยรายได้แน่นอนว่าไม่พอรายจ่าย
คนซื้อหลายคนบอกนี่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันก็มีนะ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้โหมันก็ลำบากจริงๆอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูแลให้หน่อย ค่ะ

บบพวกมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมาหมุนเนี่ยป้าเป็นหนี้ตั้งหกหมื่น ป้าหกหมื่นป้าขายไปป้าก็ไม่พอป้าต้องส่ง
แล้วแต่ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะครับ
จากเคยเติมวันละแปดสิบร้อยตอนนี้อย่างกันผมวะเนี่ย
วันนี้ผมเติมไปสองร้อยแต่ค่าคลองชีพของผมคือมันหนักขึ้น
แล้วรายได้ของผมก็ยังลดลงเหมือนเดิม
มันกระทบว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละรายเดือน
ที่เราจะต้องไปดูแลลูกดูแลครอบครัว
เท่ากับว่าค่าครองชีพมันขึ้นเท่าตัวอย่างพี่วินที่เขาบอกเลยนะ
ช่วยตอบพี่อุ๋ยค่ะว่ามีอะไรที่ดิ่งลงบ้าง
เงินเดือนค่าแรงเงินในกระเป๋า อันนี้ดิ่งลง โอ้โห
ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันฮะ นะคะ